พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ท่านทรงเป็นตัวอย่างของคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมอยู่ตลอดเวลา
แล้วเป็นตัวอย่างของคนที่ทำงานหนักนะครับ
ถ้าจะมองย้อนกลับไปตลอดรัชกาลของพระองค์ท่าน เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ผมเชื่อว่าเราไม่เห็นใครที่ส่งงานหนัก
เหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และงานที่ทรงตลอดระยะเวลาตลอดราชการของพระองค์เนี่ย
เป็นงานที่ส่งเพื่อผลประโยชน์
เพื่อความสุขของประชาชนคนไทยโดยรวมนะครับ
หลายครั้งที่ประเทศไทยผ่านวิกฤตมาได้นะครับ
เป็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ความในใจของดรวิรไทสันติประภพ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์
เพื่อประโยชน์สุขของราษฎร
การทรงงานของพระองค์ท่านที่ลงไปอยู่กับประชาชน
ไปส่งงานอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
ในพื้นที่ซึ่งเป็นเป็นเป็นที่ที่เราเรียกว่าเป็นที่สีชมพู
อุตสาหะและคำนึงถึงประชาชนคำนึงถึงส่วนรวม
ได้ทำให้ ประเทศไทยสามารถผ่านพ้น
วิกฤตในช่วงนั้นหรือภัยในช่วงนั้นมาได้นะครับ
แล้วก็เห็นได้ชัดถ้าเทียบคุณภาพชีวิตของคนไทยของเราในวันนี้
กับคุณภาพชีวิตของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ที่ไม่สามารถผ่านพ้นภัยอันนั้นมาได้
ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าประเทศไทยคนไทยในวันนี้เนี่ยมี มีมี
มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่ามาก
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐาน สามห่วงสองเงื่อนไข
ซึ่งประกอบด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน
ด้วยยึดหลักความรู้และคุณธรรม
เป็นแนวทางสำหรับการใช้ชีวิตและการบริหารองค์กร

ในการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทย

กับเรื่องของเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจ

ให้แน่ใจว่าประเทศไทยเศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าไปได้

ความมีเหตุมีผลในเรื่องของการทำนโยบายนะครับ
การทำนโยบายในคำนึงถึงเรื่องระยะยาวทำในลักษณะที่พอประมาณ
และที่สำคัญต้องมีภูมิคุ้มกัน มีกันชน
ที่จะสามารถรับแรงปะทะ
ไม่ว่าจะอาจจะเป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดภายใน
หรือเหตุการณ์ที่มาจากภายนอกประเทศ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับ
ของระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศนะครับ
พระราชดำรัฐเนื่องในโอกาสต่าง

การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อพาประเทศก้าวต่อไปข้างหน้า
เปรียบดังคำสอนของพ่อที่มีให้ลูกๆ
เป็นคำสอนที่ทันสมัยและใช้ได้เสมอ
หากลูกทุกคนปฏิบัติตามที่พ่อสอน
พร้อมร่วมสารต่อสิ่งที่พ่อสร้าง
อนาคตย่อมต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
ถึงแม้ว่าวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ท่านจะไม่ได้ทรงอยู่กับเราแล้วนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลักคิดนะครับที่สำคัญ
จะเป็นหลักที่จะอยู่กับพวกเราตลอดไป
นะครับหลายครั้งในหลายๆโอกาสเนี่ยเราเราอาจจะท้อใจในสิ่งที่เราทำนะครับ
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ เราสามารถเห็นได้จากตัวอย่างการทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ผมบางครั้งอาจจะเหนื่อย
หรือว่าท้อใจจากการทำงานด้วยงานที่หนักนะครับ
ถ้าได้ดูข่าวในพระสำนักเห็นข่าวของพระองค์ท่านในอดีต
เราเห็นวิธีการทรงงานของพระองค์ท่านนะครับ
ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะพระราชทานแรงบันดาลใจ
ที่จะทำให้เราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้
ไม่ว่าจะจะยากแค่ไหนก็ตามนะครับ